เคยขับรถแล้วก็ต้องสวนกับรถบรรทุกฟางไหมฮะ
อันนี้ไม่ได้ขับตามหลังนะขับสวนเลยนะ
ไปดูนะครับว่ารถคันนี้เกิดอะไรขึ้นครับ

ผ่านมาแต่ละคันแต่ละคัน
ก้อนฟางนี่หล่นลงมาที่เนี่ยฮะ

ผ่านมาคันแรกอีกคันนึงปึ้ง
หรือว่าจะคันเดียวกันนี่แหละมันหล่นมาจากท้ายรถเนี่ยฮะ
กล้องหน้ารถคันนี้บันทึกเอาไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ

เจ้าของคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยเอามาโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่
ตำบลหนองมะค่าโมงอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี

แล้วก็มีตัวเธอที่เป็นคนโพสต์ลงเฟซบุ๊ก

กลับจากไปเที่ยวเขื่อนเกษียวที่สุพรรณบุรี
กำลังจะกลับบ้านที่อ่างทอง
ถึงจุดเกิดเหตุก็เหมือนกับภาพเลย

ผ่านสวนกันมาสวนกันมาแล้วก็เนี่ยฮะ
ลนจากรถบรรทุก มาปะทะหน้ารถอย่างจังเลยนะฮะ
เธอบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วแล้วก็แรงมาก
ถึงขั้นที่ว่าเธอเนี่ยช็อกไปเลยอะ
นั่งหน้าคู่กับสามีสามีขับ

จนสามีต้องมาเขย่าตัวแล้วบอกไม่เป็นอะไรไม่เป็นอะไร

คือฟางก็จริงนะฮะแต่ลงมาเป็นก้อนเลยครับ

เนี่ยก้อนเบอร์เลอร์เลย เห็นไหม ใช่ค่ะ
นี่ครับเธอบอกเธอดูเนี่ย
โอ้โหยิ่งลงมาดูยิ่งตกใจมันเยอะมาก

แต่ทางรถบรรทุกฟางคันนี้เขาก็ไม่ได้หนีนะ
เขาก็จอดรถแล้วก็ลงมารับผิดชอบทุกอย่าง
บอกว่ากำลังขนฟางจะไปที่โรงน้ำตาลแห่งหนึ่ง
อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุมากนัก
ก็คนขับรถบรรทุกบอกว่าแน่
ผมก็ว่าผมมัดแน่นดีแล้วนะ

ก็เลยฝากเตือนกันว่าเออมัดให้แน่นเอาให้ชัวร์หน่อยเนี่ย
เขาก็เลยเอาคลิปเนี่ยมาโพสต์เตือนกันนะครับ

เพราะว่าทางเจ้าของรถบรรทุกเองเขาก็มารับผิดชอบอย่างดี
โชคดีที่ไม่มีอันตรายร้ายแรงกว่านี้